คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์ที่มีคนร้ายบุกเข้าไปปล้นทองในร้านทองสุธาดา
กลางตลาดนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะคะ
ตอนที่ก่อเหตุเนี่ยคนร้ายไปกันประมาณห้าคน
แล้วก็มีการปลอมตัวเหมือนกับเป็นผู้หญิง
กดกริ่งให้เขาเปิดร้าน
แล้วก็เหมือนกับเปิดประตูคาเอาไว้ด้วย
เพราะว่าร้านทองเวลาเข้าไปแล้วเขาก็ล็อกได้
ล็อกจากด้านในได้ถ้าเกิดไปก่อเหตุปล้นแล้วมันออกไม่ได้เนี่ยนะคะ
ใช้เวลาก่อเหตุประมาณแค่สิบนาทีเท่านั้นเองคุณผู้ชม
แต่ว่าได้ทองคำไปเนี่ยนะโอ้โหมูลค่าล่าสุดตอนนี้ที่ตรวจนับกันจริงแล้วอะ
มูลค่าแปดสิบห้าล้านบาทนะคะน้ำหนักทองเนี่ยสามพันกว่าบาทอะ
ล่าสุดนะคะพลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า

แล้วก็ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะคือเรียกประชุมตำรวจฝ่ายสอบสวนฝ่ายสืบสวน
ซึ่งช่วยกันหาเบาะแสของคนร้ายได้มีการประสานงานกันตำรวจในจังหวัดสงขลาในพื้นที่แล้วก็ชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะ
จากการตรวจสอบทองคำภายในร้านที่หายไปมีทั้งเพชรมีทั้งทองคำ แปดสิบห้าล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
น้ำหนักทองเนี่ย สามพันสามร้อย บาท แยกเป็นทองที่มาวางขายหน้าร้านหนัก สองพันสามร้อย บาทมูลค่าหกสิบสองล้านบาท โอ้โห ครับ
ทองที่ลูกค้าเอาไปจำนำน้ำหนัก หนึ่งพัน บาทมูลค่า ยี่สิบสาม ล้านบาท
แหวนเพชรสร้อยคอเพชรมูลค่าห้าแสนบาท
ทองคำแท่งห้าแท่งมูลค่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ ได้ทองคำไปเยอะมากนะคะ ครับ อื
ซึ่งตำรวจบอกว่าดูแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่แก๊งคนร้ายปล้นร้านทองธรรมดานะฮะ
แต่เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนใต้เลยนะครับ
เพราะว่าแนวทางการสืบสวนโดยเฉพาะการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบว่ากลุ่มคนร้ายร่วมก่อเหตุประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ คนนะครับ
วางแผนก่อเหตุมาเป็นอย่างดีมีหลายกลุ่มนะครับ
มีกลุ่มที่มาปล้นทองทีมปล้นทองเนี่ยสิบสองคนแต่งกายเป็นผู้หญิงด้วยนะ
มีทีมนึงเนี่ยทำทีเป็นลูกค้าเข้ามาที่ร้านทองพนักงานจะได้ไว้ใจ
แล้วจะได้เปิดล็อกประตูกระจกอัตโนมัติให้
มีทีมที่ไปปล้นรถตู้มาก่อเหตุด้วย แล้วทีมที่ปล้นรถตู้ยังคุมตัวคนขับรถตู้เอาไว้ด้วย ค่ะ
แล้วขับรถตู้มาให้ทีมที่ปล้นร้านทองนะครับ
การก่อเหตุเหมือนกับคดีปล้นเต็นต์รถวังโต้คาเซ็นเตอร์ในพื้นที่อำเภอนาทวีเมื่อ สิบหก สิงหาคมปี หกสิบ
คือปล้นรถมาก่อนแล้วเอารถมาใช้ก่อเหตุปล้นอีกทีหนึ่ง
เราให้เปอร์เซ็นต์ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับคดีความมั่นคงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจ ทางนิติวิทยาศาสตร์
ผลตรวจอะไรต่างๆออกมาถึงจะฟันธงได้
ใช้คนที่เรามองเห็นตามภาพ
วงจรปิดกับคำให้การพยานเนี่ยอย่างน้อย สิบเจ็ดถึงยี่สิบ คน
นะครับ แบ่งหน้าที่กันทำก็คือส่วนหนึ่งปล้นรถ
แล้วก็เอารถมาส่งมอบให้กับคนร้ายที่จะมาปล้นร้านทอง
คนร้ายที่จะมาป้นร้านทองเนี่ยก็ตามที่เข้าไปในร้านทองนะครับ
แล้วก็รวมทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ สิบสอง คน
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าบอกว่าขอเวลาสักสองวันนะฮะ
น่าจะชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับตัวคนร้ายนะครับ
ตอนนี้ต้องรอผลการตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็สอบพยาน
เนื่องจากจุดเกิดเหตุเนี่ยมันมีหลายจุดที่คนร้ายใช้วิธีการในการทำงาน
แต่ว่าได้ทองไปขนาดนี้เนี่ยคือมูลค่าเป็นเงินเนี่ยแปดสิบห้าล้านกว่าบาท
แต่ว่ายังไงทองก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นเงิน
มันก็ต้องดูว่าแหล่งที่เอาทองไปแล้วเนี่ยจะเอาไปที่ไหนต่อยังไง

เจ้าหน้าที่ก็ตามไปมีทั้งรถจักรยานยนต์มีทั้งรถตู้แบบต่อต่อต่อกันเป็นทอดแบบนี้